ไปเริ่มกันที่นายนิพนธ์ชวิตมนเทียนนะคะ
นายกสมาคมกีฬาบาสเก็ตบอลแห่งประเทศไทยก็เอามาเปิดเผยค่ะว่า
ฟิลิปปินส์เจ้าภาพกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบ ในปี สองพันสิบ
เตรียมที่จะบรรจุบาสเก็ตบอลกีฬาอันดับที่หนึ่งของประเทศ
ให้มีการชิงชัยมากถึงแปดเหรียญทองด้วยกันค่ะ
เหรียญทองนี้นะคะก็แบ่งเป็นรุ่นบาสเกตบอลทีมชายหญิงห้าคนรุ่นทั่วไป
บาสเก็ตบอลทีมชายหญิงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
รวมถึงบาสเก็ตบอลทีมหญิงรุ่นทั่วไป
ที่หวังจะทวงเหรียญทองกลับมาอีกครั้งให้ได้ค่ะ